คุณผู้ชมพาไปดูช้างที่เขาบอกว่าเป็นช้างแปลก
แล้วก็ได้ถูกยกให้เป็นช้างแมมมอสเมืองไทยไปแล้วนะคะ
แม้แต่สัตวแพทย์เองเนี่ยก็บอกว่าไม่เคยเห็นช้างแบบนี้นะ
ช้างเนี่ยคุณผู้ชมขนยาวมากทั้งที่หน้าที่ขานะคะ

แล้วก็นี่เป็นช้างเชือกแรกของปางช้างแม่แตงที่เชียงใหม่นะคะคุณเดาซิอายุอนา
ช้างตัวนี้ชื่อว่า พังยายบุญมาอายุเท่าไหร่แล้ว ถ้ามีคำว่ายายเหรอดิฉันให้ไปเลยห้าสิบ เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
แล้วคุณดูนะขนมันดกอย่างนี้ดกมากนะคะ
ทีนี้เอาล่ะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นเน็ตไอดอลช้างไปแล้ว
ดิฉันเห็นเมื่อวานในภาพนี้เขาบอกว่าน้องมีผมม้า
ภาพเนี่ยแน่นอนว่าหลายคนเห็นแล้วก็ประทับใจ

ไปดูว่าในภาพกับของจริงเป็นเยี่ยงไร
อย่างนี้แหละค่ะคุณเห็นไหม
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ปางช้างแม่แตงนะคะ
พาผู้สื่อข่าวไปดูพังช้างยายบุญมาค่ะ
ซึ่งอยู่ในโรงเลี้ยงช้างของปางช้างแม่แตงที่เชียงใหม่นะคะ
ช้างเชือกนี้เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมลักษณะโดดเด่นเด้งดึกมากนะฮะ
มีขนยาวมากกว่าช้างปกติตั้งแต่หน้าผากลำตัวปาก
ขาก็มีขนยาวอย่างเห็นได้ชัด
สัตวแพทย์บอกว่าแปลกมากเป็นเรื่องที่แปลก
เพราะปกติแล้วสัตวแพทย์บอกว่า
ไม่เคยเห็นช้างที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อน
ส่วนคนที่ยาวท่านได้แต่ใดมาคะพังใยบุญมาอืม
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าก็น่าจะเป็นเพราะว่า
สาเหตุสุขภาพของช้างดีมาก
เพราะทุกเช้าควานช้างจะพาไปเดินเล่น
ให้กินอาหารอาบน้ำให้
แล้วก็ให้เล่นบ่อโครนที่ช้างชอบสุขภาพจิตดีไงนะคะ
เมื่อสุขภาพจิตดีสุขภาพร่างกายดี
ก็เลยทำให้ร่างกายของช้างพังบุญมา
เปลี่ยนแปลงไปเยี่ยงนี้อย่างที่เราเห็น

สำหรับพังช้างบุญมานะคะคุณผู้ชมตอนนี้อายุกว่าเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นช้างลากไม้อยู่ในพื้นที่พื้นที่ปากของจังหวัดสุโขทัย
ต่อมา ทางเจ้าหน้าที่ปางช้างได้ซื้อช้างเชือกนี้มาเพราะสงสาร
แต่ตอนที่ซื้อมาเนี่ยก็พบว่า ช้างพังตัวนี้มีลูกอยู่ในท้องด้วย
ถือเป็นช้างชุดแรกที่มาอยู่คู่กับปางช้างแม่แตง
โอ้โหตั้งแต่ชุดแรก อ๋อ ตั้งแต่ชุดแรกเลยนะคะ โอ้โหสุดยอดมาก
กว่าปีเนอะ คุณยายผมยาวมีผมม้า ขนยาวมากเลยนะ
นี่ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เห็นอะไรแบบนี้
น่ารักดีเหมือนช้างแมมมอสแต่มันตายไปแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะช้างแมมมอสตอนนี้เนี่ยนะคะ